ความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่รักยาย่าณเดชน์นะคะ

คู่รักแบบพี่แบบน้องที่รักกันมากกว่าพี่น้องปกติก็ได้

ก่อนนู้นเนี่ยด้วยความว่าเขามาออกงานคู่กัน

ยายาก็ควงพี่ชายคนสนิทณเดชน์คุกิมิยะออกงานรับทรัพย์
หลังจากที่เธอไปพักผ่อนสบายใจสบายอารมณ์กันมาแล้วนะคะ
แต่ว่าดูท่างานนี้หลังจากที่กลับมาอากาศอาจจะเปลี่ยนไง

แล้วก็บอกด้วยว่าอากาศเปลี่ยนเป็นหวัดค่ะ

เดี๋ยวไปฟังคู่รักคู่พี่น้อง

ค่ะ กินยาค่ะกินยา
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งพูดเยอะ หมอใจแล้วคะ ครับ

สงสารสงสารเพราะว่าก็ยิ่งเขาก็เป็นคนที่แบบชอบพูดชอบอะไรอยู่แล้วใช่ไหมปกติอะไรอย่างนี้
ถ้ารู้จักเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็พอแบบยิ่งเสียงแหบก็ยิ่งแบบพูดไม่ได้
มีโอกาสบ้างเมื่อไหร่ก็คงจะไปเยี่ยมพี่อ๊อฟอยู่แล้วนะฮะ
ถามว่าก็คงไปให้กำลังใจพี่แดงด้วย
ไม่คิดเลยไม่คิดมาก่อนเลยผมอยู่กองข้างพี่อ๊อฟเองถ่ายน้องแขมเหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรจนมีคนมาบอกแม่มาบอก
พวกนี้อาจจะลุมเราพี่อ๊อฟได้แค่สภาพร่างกายแต่ว่าจิตใจพี่อ๊อฟยังแข็งแรงเสมอ
แล้วก็ด้วยกำลังใจพี่อ๊อฟก็มีมากอยู่แล้วนะครับ
ส่วนประเด็นที่ยาย่าติดโพลสาวหน้าสวยสามโพลนะพี่แจ๊คนักแสดง
สาวก็ยิ้มปลื้มปริ่มเลยทีเดียวแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยเชียร์นะคะ
ต้องขอบคุณพี่น้องที่โหวตให้ด้วยค่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโพลนี้มีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก็

เขาไม่จำเป็นต้องติดโพลก็ได้หรืออะไรก็ได้เพราะเขาเป็น
คนที่แบบว่ามีอะไรของเขาอยู่แล้วนะฮะ

น่ารักสวย โอ้ เออ น่ารักปะล่ะ แล้ว

โพลก็ได้ก็ยังไงก็สวยอยู่แล้วนะคะ
ความหวานยังไม่อยู่เท่านี้ดูที่ข้อมือนะคะ
ยาย่าสิบเจ็ดล้านใช่นาฬิกา
เป็นงานนาฬิกาส่วนณเดชน์เจ็ดล้านคุณผู้ชม